ส่วนศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อวานนี้นะคะก็ยังสนุกสนานเหมือนเคยค่ะ
โดยคุณเอกชุมพรนะคะสุรพัฒน์จารุมณีมีผลการแข่งขันที่พลิกล็อกมาฝาก
รวมถึงบทสัมภาษณ์หลังเกมด้วยค่ะ
จังหวะหมัดซ้ายกระโดดเข้ามาขโมยต่อยได้สวยนะครับ
แม่เข้ามาที่ปลายคางจุดศูนย์ลมประสาทพอดี

ริงๆ ไม่ไหวเลยครับก็แพ้น็อกไปยกที่สองครับเอา ว่าต่อที่คู่เอกนำรายการครับคู่นี้มุมแดงร้อยเชิง เก๋ากว่านะครับขณะที่น้ำเงินนี่สดแรงเหลือเกิน มุมแดงต่อน้ำหนักสี่ปอนด์ครับเยอะเหลือเกิน แต่ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับรูปร่างพอๆกัน เล่นเอาเสนอเลยครับสี่ปอนด์ไฟนี้ของร้อยเชิงเสียบเข่าซ้ายครับ นี่เป็นยกสี่นะครับฉายยกนี้ครับม้วนเดียวจบเลยครับ
เข่าของร้อยเชิงแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับเก๋าครับ
อาศัยประสบการณ์มวยครับเอาชนะไปได้
ไปฟังบทสัมภาษณ์กันต่อเลยครับ

ยกสี่ครับเบียดไปเบียดมาเราเราแข็งแกร่งกว่าครับ
เบียดไปเบียดมาเราหัวใจด้านกว่าครับ

แต่วันนี้ตัวเล็กตัวเล็กแต่ว่าแต่ว่าจิตใจแข็งแกร่งครับ

ก็ยอมรับว่าความแข็งแกร่งสู้เขาไม่ได้
เพราะเราเพิ่งเป็นมวยที่เพิ่งขึ้นมานะครับ
นั่นต่อยดีพอสองสามไฟก็ขึ้นมาในนี้ก็ดีสุดแล้วครับ

คู่แรกของการถ่ายทอดสดสกัดเพชรนี่ชนะคะแนนแสงอาทิตย์ขณะที่คู่ที่สอง

เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีศึกยอดมวยไทยรัฐรายงานครับ